ในคอมในโน้ตบุ๊กตัวนี้

ก็บอกว่าเอาก็แล้วแต่เนี่ยก็
เพราะว่างานเขาไม่ถึงผม

เขาบอกว่าจะจับศึกไหมหรือว่ายังไงเขา

มันก็จะเหมาะเหรอ ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เขาเขาได้พูดอะไรไหม ไม่เห็นพูดอะไรนี่ก็ธรรมดา

ฉันทำงานอยู่ในเขต

ครับ ไม่มีอะไร

เพิ่งกินครั้งแรกนี่แหละเนาะ ครับ นั่นดิดิ นั่นดิ โอ้ย กินเหล้า

แล้วยกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนั่นดิ นั่นดิ รอย นี่ อ๋อ

ครับอ๋อกินไปหน่อยนึงเลยมึนเลยใช่ไหมหลวง

หลอดแล้วแต่สารวัตรแล้วแต่ท่านทั้งหลายที่จะทำ

ขึ้นรถไปก่อนครับตอนเนี้ย ขึ้นรถครับ จอรอทั้งหลาย ก็อันนี้ฉันผิด ฟังนะ ฟังนะคำนิ่มนะ อันนี้ฉันผิดฉันยอมรับ ครับ อืม ครับ

ก็เลยหลุดโค้งยาง ก็แตก ฉัน อืม อืม

ตำรวจเลยเกิดปัญหาตลอด

สิ่งนี้คือสิ่งนี้สิ่ง
คือสิ่งนี้เข้าใจ ครับ
หลวงพ่อเขาค้นเนี่ยเขาค้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
สาเหตุที่ดื่มเหล้าเนี่ยเพราะอะไรหลวงพ่อตอบได้ไหม เอาดีใจ
ดีใจฉลองยศว่างั้นเถอะ

นั่นแหละ นั่นแหละ ฉันจะแห่มาจากวัดตะแบก อ๋อ
อันนี้ฉันพิษจะไม่แห่นี่ เนี่ยแห่วันไหนอะ

พ่อ โอ้ยรถแห่พุ่นด้วย แห่แห่ไปวัดไหนครับหลวงพ่อ

วัดวัดอะไรฮะ อืม อืม ฉันก็เหนื่อยแต่แก จะเกอะไรเนี่ย
ฉันผิดแต่ฉันยอมรับแล้ว อืม

เห็นแล้วนะ เข้าใจแล้วนะ
หลวงพ่อรอ รถฉันก็ต่อไปนั่น รถฉัน

กุญแจกูฉันกุญแจรถฉันนี่สามคันสี่คันก็อยู่ อันเดียวกันมั้ย เที่ยวอะไรก็ฉัน ท่านนี่ เออเออ แม่โขงหรืออะไรเนี่ย เนี่ย จังเหลียว จังเหลียวถ่ายไปแล้วก็
อย่าไปถามทั่ว แต่ก็ไม่รู้เขา นี่

เอาเดี๋ยว ต้องไปหาพระคุณเอง ขอขอดูหน่อยเนี่ยนะ

คิดว่าจะเอาต่อไหมเนี่ยครับหลวงพ่อหรือว่าจะยังไง เอาไปทั่ว
เอาไง เอาไง ท่านว่าไง แค่ แค่นี้เนี่ย ไปหาหาหาพระคุณเอง หาพระคุณเอง ฮะ คุณเองเลยเหรอ
เจ้าคณะอำเภอน่ะนะเอ อ ตายเลยเจ้าคณะอำเภอ รถ

ยางแตกเขา เลยจับรถรถอ๋อ หน่อยเดียว